ล่าไอ้คลั่งหนีคดีแย่งปืนตำรวจชิงรถ จักรยานยนต์ใช่อ๋อ
ยังดูคลิปที่พี่เปิดให้อยู่

นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เมื่อวาน
โอ้โหที่อุตรดิษฐ์มีหนังเรื่องนี้เนี่ย

ปิดเมืองล่าใครล่าแจ็ค
แจ็คแย่งปืนตำรวจอยู่แย่งได้เสร็จปั๊บ
คุณผู้ชมฮะแย่งได้เสร็จปั๊บ

เจาะหัวชาวบ้านเขาที่ขี่รถจักรยานยนต์

คุณผู้ชมฮะตรงนี้คือแยกไฟแดง
บ้านเกาะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ครับ โอ้โหเหตุเกิดช่วงวันศุกร์นะครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมช่วงเย็นความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนแกะรอยจากกล้องวงจรปิดในระแวกจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วก็คลิปที่ประชาชนในถ่ายขณะเกิดเหตุจนพบว่า
ผู้ก่อเหตุนะ เอารถจักรยานยนต์ที่ไปชิงเข้ามานะคุณผู้ชม
นี่ที่ไหนอะวัดครับนี่นี่นี่นี่นี่
เป็นยังไงนี่แหละคันนี้แหละนี่ แหละอย่างนี้แหละ อ๋อ

นั่นแหละครับนี่ฮะมาจอดทิ้งไว้ใต้กอไผ่หน้ากุฏิพระครับ
นี่คือวัดธรรมาธิปไตยเขตเทศบาลเมืองอุตรดิษฐ์
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับก็เข้าไปตรวจสอบและเก็บลายนิ้วมือแฝงเบื้องต้นนะครับ
เจอแค่รถเจอแค่รถไม่เจอปืนตำรวจที่เขาชิงมานะครับ
พระลูกวัดเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าเห็นรถคันนี้เนี่ย
เอามาจอดทิ้งไว้ตั้งแต่เย็นแล้วโยมเย็นวันเกิดเหตุน่ะ
พออาตมานึกย้อนกลับไปก็อ๋อวันศุกร์เหรอเย็นวันนั้นแหละก็มาจอดไว้
อาตมาก็คิดว่าเป็นรถญาติโยมที่มาทำบุญก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนมีตำรวจเข้ามาตำรวจเข้ามาปั๊บอ่ามาตรวจค้นวัด
ถึงรู้ว่าอ๋อรถคันนี้เป็นรถที่คนร้ายคนนี้ชิงมา
ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนเปิดเผยบอกว่าศาลจังหวัดอุตรดิตถ์อนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ความเดิมยังไม่หายความควายเข้ามาแทรกอีกแล้วแจ๊ค
โดนข้อหาต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ใช้กำลังประทุษร้ายชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่น
ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจและชิงทรัพย์โดยมีนะครับ
หรือใช้ปืน นี่นี่หน้าหน้าแจ็คเป็นอย่างนี้
เอาเอาหน้าอีกทีดิเผื่อใครเห็นใครเจอเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
นะครับเขาอยู่ระหว่างการติดตามตัวนี่ครับนี่ครับอ่านี่
เชื่อว่าแจ๊คยังไม่ได้ออกนอกอุตรดิษฐ์ไปหรอก
ยังอยู่แถวนั้นแหละขณะนี้ตำรวจก็นะครับ
พยายามเจรจานะครับให้เข้ามอบตัว
เร็วนี้เถอะแจ๊คนะครับเพราะว่าแม่จะบอกว่าโทษหนักจะได้
เพราะว่าแม่
มีหมายจับติดตัวอยู่โดนพิสูจน์หลักฐานไปอีก